ช่วงโควิดแบบนี้เชื่อเลยว่าดัชนีความสุขของคนไทย
น่าจะลดลงไปเยอะค่ะเพราะมันเงียบเหงา
บางคนรู้สึกโดดเดี่ยวมากแล้วใครที่มีวันเกิดอยู่ในช่วงเดือนเนี้ย
คือเศร้ามากเลยนะเพราะว่ารัฐบาลขอความร่วมมือว่า
อย่าจัดวันเกิดแต่จะบอกว่ามีคลิปคลิปหนึ่งออกมาน่ารักมากนะคะ
ว่าน่าจะทำให้ทุกคนยิ้มออกแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหลายคน
เป็นคลิปที่โพสต์ในเฟซบุ๊คของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
พยาบาลสาวเขารวมตัวกันทำคลิปเซอร์ไพรส์
คนไข้โควิดสิบเก้าที่เป็นวันเกิดของเขา
เขียนบอกว่าวันสำคัญของคุณกับคนสำคัญของเรา

ขอให้ทุกคนไปแข่งแรงแล้วก็ออกกับโรงพยาบาลรามาธิบดี
เนี่ยน่ารักมากเลย
คือเขาบอกว่าคนไข้ทุกคนคือคนสำคัญของเรา
จะอยู่ที่ไหนอาการเป็นยังไงก็จะอยู่เคียงข้างกัน
รับการรักษาอยู่ที่สถาบันการแพทย์จักรีนรึบดินค่ะ
เหล่าพยาบาลก็เลยรวมตัวกันเนี่ยวีดีโอคอลแล้วก็ร้องเพลงอวยพรแบบนี้
น่ารักมากเลยนะ เออนะครับแค่
มันเป็นการเติมกำลังใจให้คนไข้มากเลย